สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากนี้ไปประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
จากอิทธิพลทางอ้อมของพายุไต้ฝุ่นฮีโกสซึ่งแปลว่ามะเดื่อนะคะ
ในวันนี้ใต้ฝุ่นลูกนี้ค่ะจะเคลื่อนตัวไปบริเวณประเทศจีนนะคะ
มณฑลกวางตุ้งและกวางซีค่ะ
หลังจากนั้นพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรชั่นค่ะ

ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก

โดยฝนจะตกแบบยาวคุณผู้ชม
ตกทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ราบนะคะ

ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันไว้ด้วยค่ะ

หุบเขามรณะในประเทศสหรัฐอเมริกา

เป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดในโลกค่ะ
อุณหภูมิแตะ ห้าสิบสี่จุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งในปีนี้นะคะหุบเขาแห่งนี้ค่ะ
มีฝนตกน้อยมากบางปีไม่มีฝนตกเลยนะคะ
ซึ่งความร้อนในครั้งนี้เกิดขึ้นจากคลื่นความร้อน
ที่พัดปกคลุมบริเวณชายฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ